เซียนพาราเกมนะครับที่สิงคโปร์นั้นปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ติดตามรายงานจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อกับความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทยในการทวงเจ้าเหรียญทองกลับมาได้ครับ
ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ แปด
ซึ่งประเทศไทยเราก็สามารถทวงเจ้าเหรียญทองคืนจากอินโดนีเซียได้นะครับ
ตลอดระยะเวลาหกวันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ทีมงานไทยรัฐทีวีรวบรวมให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับ
ผลงาน เก้าสิบห้า เหรียญทองของการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ แปด
ส่งผลให้ทัพนักกีฬาไทยผงาดคืนเจ้าเหรียญทองจากอินโดนีเซียได้สำเร็จครับ
ทั้งหมดเกิดจากความพยายามทุ่มเทและฝึกซ้อม
จนเกิดผลลัพธ์ที่ทุกฝ่ายพอใจ
ในทุกครั้งกรีธาคือกีฬาที่สร้างความสำเร็จให้กับนักกีฬาผู้พิการเสมอมา
และในครั้งนี้กรีธาก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่ทำให้ไทยคว้าเจ้าเหรียญทองครั้งนี้
กวาดไปทั้งสิ้น สามสิบ เหรียญทอง
โดยเฉพาะนักกีฬาความหวังในประเภทวิวแชร์อย่างสายชนคนเจน
รวมถึงดาวรุ่งอย่างพงศกรแปรยอวัย สิบเก้า ปี
คว้าเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งนี้ได้ถึงสามเหรียญทอง
ว่ายน้ำในครั้งนี้นะครับกำเนิดดาวรุ่งอย่างน้องปิ่น
แม้บางรายการอาจจะไม่ดีพอคว้าตัวไปพาราลิมปิกปีหน้า
แต่อนาคตเชื่อเหลือเกินครับว่าน้องปิ่นจะก้าวมาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของไทยสำเร็จ
แต่หากมองในภาพรวมว่ายน้ำไทยนับว่าน่าเป็นห่วง
หลังทำเหรียญทองได้เป็นลำดับที่ สี่ จากชาติในอาเซียนด้วยสถิติ สิบห้า เหรียญทองครับ
หลังเหมาเหรียญทองครบทั้งเจ็ดเหรียญ
จุดประกายความหวังหยิบเหรียญทองในพาราลิมปิกเกมอีกครั้งในปีหน้า
กีฬาประเภททีมนับว่าไทยเหมาเหรียญได้เกือบทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นโกบอลที่คว้าได้ทั้งสองเหรียญทองในประเภททีมชายและทีมหญิง

ไทยยังป้องกันแชมป์ได้ทั้งประเภททีมสามคนและทีมห้าคน
และนับเป็นแชมป์ไร้ภายอีกด้วย
ก่อนที่จะปิดท้ายการแข่งขันด้วยความสุขสมหวังกับทีมฟุตบอลผู้พิการทางสมองเจ็ดคน

ศูนย์ สร้างความตื่นตัวสำหรับกีฬาชนิดนี้
ที่จะต่อยอดสู่ความสำเร็จในอนาคต
พลตรีโอสดภาวิไลในฐานะว่าที่ประธานสหพันธ์ผู้พิการแห่งอาเซียนได้เปิดเผยว่า
โดยภาพรวมรู้สึกพอใจกับการแข่งขัน
เนื่องมาจากการสนับสนุนที่ดีและต่อเนื่อง
ในอนาคตตนเองจะยกระดับให้ไทย
เป็นศูนย์กลางพัฒนากีฬาคนพิการในอาเซียนให้ได้
สรุปผลการแข่งขันทีมไทยคว้าเจ้าเหรียญทองไปครองครับ
กวาดไป เก้าสิบห้า เหรียญทอง โดยมีอินโดนีเซีย มาเลเซีย และเวียดนาม
ตามหลังมาในอันดับ สอง สาม และ สี่ ครับ
และนี่ก็คือภาพความประทับใจของการแข่งขันอาเซียนพาราเกมที่เกิดขึ้น

แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซียกับอาเซียนพาราเกมครั้งที่ เก้า ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประเทศสิงคโปร์ครับ